เรื่องราวต่อไปนี้เหตุสลดที่จังหวัดระยองค่ะ
มีผู้หญิงอายุ สี่สิบเก้า ปี เธอเมาเมาแล้ว แก้ผ้าแล้วเดินลงทะเล ค่ะ
แล้วหายไปเลย คือ จมหายไปเลยเนี่ยนะคะอ้าว

การเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้เองตำรวจสภเพรับแจ้งว่า
พบศพคนลอยทะเล ข้างท่าเรือข้ามไปเกาะเสม็ดของเทศบาลตำบลเพอำเภอเมืองระยองค่ะ
ก็ไปตรวจสอบพร้อมแพทย์เวรแล้วก็กู้ภัยสว่างพรกุศล
จุดที่ไปพบศพลอยอยู่เนี่ยห่างจากฝั่งประมาณ สิบ เมตร
เสื้อผ้าด้วย ตามร่างกายไม่มีบาดแผลนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
จากการสอบสวนพยานใกล้กับที่เกิดเหตุค่ะ ก็ทราบว่าผู้หญิงคนนี้
เขาเห็นผู้หญิงคนนี้มีอาการเหมือนคนเมาเหล้า
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะจมน้ำเสียชีวิต

ก็ รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ ค่ะ
ฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์เล่าหน่อยค่ะ

อ้าวทำไมคนก็เลยให้คนขับรถทัวร์ไปแจ้งความ เพราะว่ามีคนเดินลงทะเล
แต่ก็เดินมาแกไม่ได้ไม่ได้ใส่ผ้าอยู่แล้ว เป็น

เหมือนคนเมา แล้วแล้ว ได้ห้ามเขาไหมหรือยังไงไหม ไม่ค่ะเขาก็เขา
เดินเขาก็ได้แต่มองอ้าวทำไมเขาไม่ใส่เสื้อผ้า
เขาจะเดินมาแบบเอาพวกหันไปทีอยู่เห็นลอยอยู่ทะเลลอยอยู่ตรงช่วงเนี้ย
เบื้องต้นค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิต
คือนางสาวสมพรนะคะอายุ สี่สิบเก้า ปี

มีคนไปพบว่าผู้ตายเนี่ยนอนเมาเหล้าหมดสติอยู่กลางถนน
แต่พอตอนเช้าเธอเดินแล้วหายไปเองอะค่ะ จนกระทั่งมีคนมาพบว่าเธอจมน้ำเสียชีวิตนะคะ ค่ะ
นี้ก็ได้ส่งศพไปให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง

สาเหตุก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ตามพยานบอกเลยว่าน่าจะเมาเหล้า
ทีนี้ก็เลยลงไปแช่น้ำยังไงไม่รู้ อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ค่ะ อันนี้เมาเดินลงทะเลใช่ไหม